แปลว่าหยังน้ออ้าย
กับอาการเปลี่ยนไปหลายอย่าง
บ่จบบ่หายแต่อายเหินห่าง
คือเป็นหลายต่างแท้น้อ
กะจักแม่นยุ่นกะจักแม่นหยังอีหยังแน่
แต่บ่แคร์กันคือเก่าเลยน้อ
คิดหลายอยู่เดะรู้บ่
จากอ้ายเป็นอิหยัง
บอกกันแน่เด้งถ้าสิเทน้องทิม

อย่าทิ่มให้เจ็บย้อนหลัง
บอกกันแน่ติถ้าอ้ายสิหนีไกลทาง
สิลอยแล้วก็ห่าง
ให้นางเป็นผู้แพ้

ลงทางซีได้
ฮักแท้เดเดอ้าย
ฝากดวงใจกับอ้ายนานนาน
เพราะเชื่อเพราะหวังกับคำฮักกัน
ผู้ใดมาปั่นบ่แข็ง
ก็คิดว่าแม่นก็คิดว่าคักคือดีดี แต่มื้อนี้อ้ายคือเปลี่ยนคักแท้
ช่วยบอกให้น้องรู้แหน่ สถานะน้องคืออิหยัง
บอกกันแน่เด้งถ้าสิแท้น้องทิมอย่าเฉือดนิ่มๆอย่าทิมให้เจ็บย้อนหลัง
บอกกันแน่ติถ้าอ้ายสิหนีไกลทางอย่าสิลอยแล้วก็ห่าง หาทางสิแทนน้อง
สิถอยจากใจ มีมองไม่คอยคอง
โอ้โอ้โอ้โอ้ย
สิแท้น้องให้บอกแน่
บอกกันแน่เด้งถ้าสิแท้น้องทิม
อย่าเฉือดนิ่ม อย่าทิ่มให้เจ็บย้อนหลัง
บอกกันแน่ติถ้าอ้ายสิหนีไกลทาง
อย่าสิลอยแล้วก็ห่าง
ให้นางเป็นผู้แพ้ โอ้โอ้โอ้
สิแท้น้องให้บอกแน่ ขอบคุณค่ะ